คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เราต้องยุ่งต้องฟังด้วยนะครับ
เพราะว่าการประชุมคอรมอลวันนี้น่าจับตามองมาก
เกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตของประชาชน

ปากท้องเลยหลายเรื่องฮะรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเงินเดือนข้าราชการสองขยัก

นี่คุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีใส่เสื้อผ้าไทยสีม่วงอ่อน
ว่าไปคุณวันนี้สีม่วงเนี่ยสีมงคล สีมงคล

ใช่เช็คทุกวันวันนี้สีกรกินีคือขาวเหลือง
เช็คทุกวันโดยเฉพาะวันประชุมคอรมอ

แต่ถุงเท้าเนี่ยถุงเท้าแดงตามคอนเซ็ปต์เลย

ตามคอนเซ็ปต์ของคุณเศรษฐาทวีสินเลยนะฮะ
แย้มแจ่มใสทักทายสื่อมวลชนตามปกติ

ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องประชาชนชีวิตประชาชน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
เช่นยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่
บรรจุพยาบาล สามพัน ตำแหน่งเรื่องนี้ก็สำคัญนะฮะ
ส่งเสริมการมีบุตรเป็นวาระแห่งชาติ
เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์ในอนาคต
อันนี้ใครเสนอก็ต้องเป็นหมอชนน่านนะ

กระทรวงคมนาคมนี่ก็น่าสนใจ
คุณน้ำแข็งบอกหน่อยว่าต้องจับตาเรื่องอะไร
แน่นอนต้องมองเลยเรื่องของการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า
เหลือ ยี่สิบ บาท สายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่
แล้วก็รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงตลิ่งชันบางซื่อรังสิต
จะมีผลเนี่ยหนึ่งธันวาคมนี้แล้วนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหทีแรกเราก็อยากถามคุณ สุริยะเหมือนกันนะ เออใช่ฮะ
แต่ว่าวันนี้คุณสุริยะลาลาประชุม
รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้นะรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะฮะ
โดยกระทรวงการคลังจะเสนอให้คอรมอแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการนี้
เพื่อให้ทันใช้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผย
บอกว่าช่วงบ่ายวันนี้แหละจะแถลงความชัดเจน
จะมีตัวแทนคณะกรรมการมาร่วมแถลงด้วยนะครับ
ว่าประชุมนัดแรกสัปดาห์นี้โดยคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่
กรอบโครงการ รายละเอียดงบประมาณการติดตามตรวจสอบประเมินผล และอยู่จนจบโครงการเลย คณะกรรมการอยู่ต่อเนื่อง แต่ว่าหลายคนจับตามองนะไอ้เรื่องของรายละเอียดโครงการเนี่ยจะจับจ่ายซื้อของกันที่ไหนอย่างไรระยะทางห่างจากบ้านเท่าไหร่อะไร ค่ะ ใช่
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่า
เรื่องของการแบ่งจ่ายเงินข้าราชการออกเป็นสองงวด

กำลังรับฟังเสียงและหาบรือกับสถาบันการเงิน
เมื่อมีความพร้อมจะจัดแพ็คเกจที่เป็นประโยชน์

การผ่อนจ่ายหนี้จากเดือนละครั้งเป็นเดือนละสองครั้ง

ซึ่งจะช่วยให้ภาระดอกเบี้ยในแต่ละเดือนก็ลดลง
แต่ถ้าใครไม่อยากเข้าร่วมสองขยักแบบนี้
ก็ไม่ได้บังคับเป็นความสมัครใจ
เพราะว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อย่างนางพวงเพชรชุนละเอียดก็เปิดเผยค่ะ

ในฐานะรองประธานร่วมประชุมด้วย

เดี๋ยวจะประชุมเป้าหมายคือจะเฟ้นหาบุคคลในครอบครัว
ที่มีความรู้ความสามารถหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว
อย่างเช่นคนถนัดทำอาหาร

นี่ต้องเอามาบ่มเพาะนะให้เป็นบุคลากรของชาติ
แล้วพวกนี้นี่แหละจะช่วยเสริมรายได้ให้กับครอบครัว

คุณจำนโยบายนี้ได้ไหมหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัว

นี่เขาก็จะเฟ้นหาแบบสุดยอดของคนในครอบครัวนะฮะ
พูดถึงคุณอุ้งอิ๊งนะก็มีสมาชิกพักเพื่อไทยหลายคน

ซึ่งจะมีการประชุมเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้

เห็นว่าคุณอุ้งอิ๊งมีความเหมาะสม

ส่วนคุณสมศักดิ์เทพสุธินในฐานะสอสอบัญชีราย
พักเพื่อไทยบอกว่าคุณอุ้งอิ๊งมีความเหมาะสมทุกอย่างพร้อมทุกด้าน
ควรจะขึ้นเป็นหัวหน้าพักนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีประเด็นข่าวนี้ออกมาบอกว่าด่วนนะครับ
นายกเรียกบิ๊กต่อหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
พบตรท่านใหม่เข้าธรรมเนียบหาบรือด่วนเป็นการส่วนตัว
ปมตั้งคณะกรรมการสอบคดีค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก

แต่ทีนี้นักข่าวของเราเช็คแล้วบอกว่า
บิ๊กต่อให้สัมภาษณ์ ออกมาบอกว่ามารับมอบนโยบายจากนายกเท่านั้น
ไม่มีเรื่องของการอะไรนะ
เรื่องเกี่ยวกับ ไม่มีปมบิ๊กโจ๊กเลย เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊ก

แล้วเหมือนกับนายกก็เลยเรียกมามาคุยกันมาหารือส่วนตัวแค่นั้นเอง
นะคะนี่เขาเพิ่งคุยกันตอนเมื่อสิบโมงสี่สิบห้าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนะ